คุณผู้ชมครับมีคุณลุงท่านหนึ่ง
เขาก็ไปจอดรถข้างป้อมตำรวจ
แต่ตรงป้อมตำรวจที่ฟุตบาทมันคือขาวแดง ค่ะ
คุณลุงบอกโอ้โหโมโหจะมาล็อกทำไมนะฮะเอาเหล็กแป๊บยาวเนี่ยจะไปไล่ฟาดตำรวจอะ

ค่ะ ประชาชนหาย
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมฮะตำรวจก็อะ อย่างละมุนละม่อมเพราะลุงแกหัวร้อนเหลือเกินนะฮะ
คือพยายามฟังก็ไม่ไม่ได้สับเท่าไหร่ว่าลุงแกพูดอะไรคือโกรธตำรวจมากเลย
ที่ไปล็อกล้อรถแกที่จอดอยู่ข้างทางแต่มันขาวแดงไงลุงนะฮะ
แต่ที่ดูเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่เหมาะสมนะที่ลุงทำแบบนี้นะฮะ
เดินถือเหล็กยาวยาวสักหนึ่งเมตรเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วก็
คำที่ตะโกนด่าตำรวจทำนองว่าตำรวจหากินกับประชาชน
ในช่วงที่ตำรวจกำลังออกจากป้อมมามานั่งไขกุญแจอยู่ให้กับคุณลุงเนี่ยนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าของวันที่สิบสามที่ผ่านมาก็เมื่อวานนี้ครับ
ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมใกล้กับปากซอยเทศบาลสิบสี่
เทศบาลตำบลเหนือครองอำเภอเหนือครองที่กระบี่ครับ
คนที่โพสต์คลิปเองก็ไม่ได้บอกอะไรมากมาย
เดี๋ยวรอให้ตำรวจที่โรงพักเหนือครองเขาชี้แจงก่อนว่าที่มาที่ไปอย่างไร
แล้วทำไมถึงต้องทำกับลุงแบบนี้และลุงเนี่ยเขาไปโกรธอะไรยังไง
เพราะว่าจากที่ดูก็ผิดแน่นอนแหละครับมันคือขาวแดงห้ามจอด
คุณลุงก็ผิดเต็มอยู่แล้วนะฮะ